มาติดตามข่าวกันกับเรื่องของขโมยขโจร

เจ้าของบ้านเจ้าของร้านไม่อยู่บ้านหลายวัน

ที่ชนบุรีเขาตั้งรางวัลนำจับ ห้าพัน บาท

แล้วกล้องวงจรปิดนั้นก็สามารถจับภาพเอาไว้ได้ด้วยนะครับ
นี่ดูดีนะฮะนี่เดินเข้าไปแล้ว
นะครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์นี่เลย
วัยรุ่นสองคนเป็นผู้ชาย
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปไปจอดหน้าเต็นท์เขา
บริเวณถนนสายวัดประชานาศอำเภอศรีมราชา
จังหวัดชนบุรีของคืนวันคริสต์มัส ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
จากนั้นเนี่ยชายในภาพ
เสื้อแดงชมพูชมพูเนี่ยเดินเข้าไป
ขโมยล้อแม็กซ์ยกไปอย่างนี้หน้าตาเฉยนะฮะ
แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่จอดรออยู่
หลบหนีไปนะครับ
ด้านนายสุธีชื่นชมอายุ สี่สิบ ปีเป็นเจ้าของเต็นท์รถมือ
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
เขาเองไม่ต้องการจะดำเนินคดีกับเยาวชนที่ก่อเหตุหรอก
แต่ขอเพียงว่าเอาล้อแม็กซไปคืนเถอะ
พร้อมกับตั้งรางวัลนำจับ ห้าพัน บาท
สำหรับคนที่แจ้งบ่อแสได้นะครับ
แต่คราวนี้ผมมองว่าถ้าเราหยุดหลายๆวันเนี่ย เขาต้องมาเอาอีก
น่าจะเป็นเด็กอยู่ฮะเด็กน่าจะประมาณสิบห้าครับ สิบสี่สิบห้าครับ จริงๆเราไม่ได้อยากจะเอาเรื่องนะครับ

ว่าจริงทำพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ได้

กลัวเขาจะเรียนด้วยนะครับ
เบื้องต้นนี้พี่ตั้งรางวัลนำจับเท่าไหร่ อ่าห้าพันบาทครับ ถ้าเขาถ้าจับได้นี่ผมจริงๆผมจะไม่เอาเอาเอาเรื่องเขาแต่อยากให้พ่อแม่เขาเข้ามาคุยฮะเอา

แจ้งจะขอแจ้งความให้ด้วย โอ้โดนขโมยยังใจดีด้วยนะ
จะไม่เอาความแต่ให้พ่อแม่มาคุยกับผมผมจะถอนแจ้งความให้นะขอแค่เอาล้อแม็กไปคืนก็พอเจ้าของ
เต็นต์ท่านนี้ก็ยังบอกว่าล้อแม็กที่ถูกขโมยไปเนี่ยรวม
ทั้งหมดสิบเอ็ดล้อแล้วครับประกอบไปด้วยล้อแม็กของกระบะมิตซูบิชิไทรทันสี่ล้อล้อแม็กของรถเก๋งฮอนด้าสี่ล้อล้อแม็กของรถกระบะโตโยต้าวีโก้อีกสามล้อรวมเป็นมูลค่าความเสียหาย
ก็ประมาณสักหมื่นบาทนะครับขอให้เอาไปคืนเขาจะไม่เอาเรื่องเอาความนะฮะ